ผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบแปดปีอยู่ที่จังหวัดบุรีรำ
หายตัวไปจากบ้านกว่าสัปดาห์แล้วนะคะ

จนถึงวินาทีที่เราอ่านข่าวก็ยังหาตัวไม่เจอนะคะ

ป้าเนี่ยไปทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาเพื่อให้เปิดทาง
ให้เจอหนุ่มคนนี้ปรากฏว่าจู่ป้ากรีดร้องดังมาก

เขาเป็นตัวยังไงเป็นเป็นร่างแบบไหน
ใส่ใส่เสื้อยีนก็คือเห็นเห็นเป็นอ่าต่อเลยใช่ไหม จ้า

ว่าไปแบบยังเดินแบบนี้ล่ะ

อันนี้คือที่เจอตอนทำพิธีอะนะ
นี่ค่ะคุณป้าอำภัย

ผู้สูญหายเนี่ยชื่อคุณต่อเมื่อสักครู่ได้ยินชื่อว่าคุณต่อนะคะ

แกบอกว่าเห็นกับตาเลยว่าคุณต่อเนี่ย
หลานชายเนี่ยเดินผ่านแล้วก็หายไปในป่า

ก็เลยเป็นที่มาของเสียงกรีดร้องเมื่อสักครู่
เพราะเชื่อว่าหลานชายยังมีชีวิตอยู่
แต่อาจจะมีอะไรบังตาเอาไว้
ก็เลยทำให้คนที่ไปช่วยกันหาเนี่ยมองไม่เห็นนะคะ

ชื่อจริงก็คือนัฐกรฉนำกลางนะคะ
หายตัวไปตรงนี้ก็คือป่าเขาอังคารของหมู่บ้านเจริญศุกร์
เป็นเขตรอยต่อบ้านถาวรตำบลเจริญศุกร์
กับเนี่ยค่ะคุณผู้ชมของอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำนะคะ
ทีนี้อีกคนหนึ่งที่เรามีโอกาสไปคุยด้วยก็คือ
คุณประพาดาคุณแม่ของผู้สูญหายบอกว่า
ที่ผ่านมานะทำทุกวิถีทางแล้ว
ไปดูหมอดูเรื่องของศัยศาสตร์ด้วย

ปรากฏว่าหมอดูบอกว่าลูกชายยังมีชีวิตอยู่
แต่อาจจะมีอะไรบางตาเอาไว้ทำให้มองไม่เห็น
ก็เลยภาวนาภาวนาขอให้ลูกชายยังมีชีวิตอยู่
เหมือนที่หมอดูบอกต้องทำพิธี
ทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา
เพื่อให้เปิดทางให้ลูกชายกลับมานะคะ
ทีนี้คุณต่อเนี่ยหายไปจากบ้านแต่เมื่อไหร่คะ
นี่คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้โทษนะคะเขาเป็นชายรักชาย
นี่เขาหายจากบ้านไปตั้งแต่สามธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ก่อนหายจากบ้านไปเนี่ยมีปากเสียงทะเลาะกับแฟนนุ่ม
จนกระทั่งชาวบ้านเนี่ยไปพบรถจักรยานยนต์ของคุณต่อเนี่ย
ทิ้งไว้ที่ป่าตรงจุดเกิดเหตุ
ก็คือ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา
พี่ชายตอนนั้นก็เลยรถคันนี้
พอเห็นรถของคุณต่อปุ๊บแต่เจ้าตัวไม่อยู่เอาไปไหน
พี่ชายก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจสพเฉลิมพระเกียรตินะคะ
หลังจากนั้นนี่ค่ะเห็นไหมคะ
เจ้าหน้าที่หลากหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นชุดอาสาพิทักษ์ป่า
กู้ภัยกำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านกว่าร้อยชีวิต
บูรณาการร่วมกันออกเดินเท้า
ไปบนเขาไปในป่าแบบนี้